แต่ในช่วงนี้นะคะเรื่องที่เราต้องดูก็คือการตรวจสอบดวงชะตาพบกับหมอไก่พอพาทินีค่ะ

จุดมาเลยวันนี้จุดจุดสดใสค่ะ

จี้หลวงพ่อสด ใช่ค่ะ

สวัสดีค่ะ

นะคะเช่นในเรื่องของการ

ต้องเหนื่อยมากขึ้น นะคะเพราะว่าอย่าง

เรื่องตำแหน่งภาระมันก็เยอะมากขึ้น ใช่อ่า เป็นเรื่องปกตินะ
ใช่ก็คือ ใช่ไหมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวนงหัวหน้างานมันก็ต้องเยอะขึ้นความรับผิดชอบก็มากขึ้น ใช่ค่ะ

สมหวัง ใช่มีโอกาส ได้เป็นเงินก้อนเลยนะ

ไม่ใช่เงินสด อ่า อืม
รูปแบบอย่างเช่นยังไงคะ

สวัสดีค่ะ

สำเร็จมันก็เกิดได้ง่ายขึ้นนะคะ

โอ้โหยิ่งถ้ามีคู่ก็คือ

ก็ว่านำพาความสำเร็จมาให้เขา ค่ะ

ทางแก้ง่ายถ้าใครโสดก็หาคู่
อันนี้ทางแก้ยากค่ะหมอไก่

แต่ว่าจริงแล้วคนที่ไม่มีคู่ไม่ต้องน้อยใจ
เพราะว่ายังไงราศีสิงศ์เนี่ยช่วงนี้ดวงดี

ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกราศี
แม้จะไม่มีเราอยู่ในดวงดีก็ตาม

ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ ก็คือคุณ คุณ คุณวรากรหวังวัฒนาพาณิชย์ค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม การเงินสุขภาพความรักโสดจ้า นะคะในเรื่อง
ที่จะดีมากจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการโดนเพื่อนฝูงเอารัดเอาเปรียบ
ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนมาขอยืมเงินหรือว่ามาชวนลงทุน

ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย
แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีแบบเจ็บเลยอะไรอย่างนี้

และต้องระวังในเรื่องของพวกอุบัติเหตุ
พวกการเดินทางอะไรในช่วงนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะ

ความรักยังโสดอยู่ อ่า ใช่

ใช่ประมาณนั้นยังไม่ได้ลงหลักปรักฐาน

ไม่เป็นไรอดใจรอไว้นะคะ
แต่ว่าอย่างนี้วันนี้คุณวรากรเนี่ยคุณเป็นคนโชคดีนะคะ
เพราะว่าได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าที่หมอไก่นำมา

ขั้นตอนแรกให้ทำสมาธิก่อนเลยนะคะ
แล้วก็ให้ท่องคาถาที่จะแนบไปด้วย

อยากจะขอพรในเรื่องของความรักการงานหรือการเงิน

แต่ว่าแนะนำว่าถ้าจะขอให้ดีเนี่ยต้องขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้น

ขอพรไปยังไงก็ยินดีด้วยกับคุณวรากรนะคะ
สำหรับใครอยากเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณวรากรแบบนี้
พอเห็นโพสต์หมอไก่แล้วก็โพสต์ไปเลยวันเดือนปีเกิด
พร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่แบบนี้ค่ะ
หมอไก่จ๋า บอกหน่อยจิพรุ่งนี้เราจะได้เจอกับอะไรเ อาแบบเน้นๆเลย ค่ะ นะคะค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมาเช็คดวงในช่วงเดือนกรกฎาคม
ว่าราศีไหนมีเกณฑ์งานงอก
งานงอก อาจจะต้อง มีปัญหา
ยังไงถั่วงงถั่วงอกเกี่ยวไหม เออเดี๋ยวมาติดตามกันในวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะ
แต่ว่าวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากขอบคุณค่ะ